แล้วก็ยิงอาสารักษาดินแดนนะฮะ

เตรียมจะขับรถมาแก้บนที่วัดจุลามณี

แม่ ช้างที่ไหนอะ อันนี้ไม่ได้ช้างมันยิงปืนอะ

ดังรัวติดกันเลยห้านัดแล้วเว้นวักนิดหนึ่ง

เหตุการณ์ยิงอุกอาจครั้งนี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำ

ตัวเมืองกาญจนบุรีช่วงค่ำเมื่อวานนี้ประมาณหนึ่งทุ่ม
ตำรวจเนี่ยเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่แปดปลอกในที่เกิดเหตุ
คนที่โดนยิงคือนายนพเดชอายุสามสิบสี่ปีครับ
เป็นอาสารักษาดินแดนหรือว่าอสจังหวัดกาญจนบุรี
ชาวบ้านรีบพาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายสิ้นใจตายระหว่างทางนะครับ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้นผู้ตาย
พาเมียแล้วก็ลูกชายอายุเก้าขวบ
ขับรถกระบะมาครับเพื่อมาซื้อน้ำมันดีเซล
ซื้อน้ำมันห้าลิตรเพื่อจะเติมน้ำมันใส่รถเอาไว้
เตรียมพร้อมจะขับรถมาแก้บน
ร้านค้าร้านนี้เป็นร้านค้าขายของชำ
ต่างจังหวัดก็จะมีแกลลอนน้ำมันเป็นแบบถังหลอดนะฮะ
ขายอยู่ด้วยเขาก็ไปซื้อน้ำมันมา
ใส่แกลลอนแล้วก็มีที่เติมมา
เจ้าของร้านหลังจากที่ขายเสร็จแล้วเธอก็หันไปทำอย่างอื่น
ได้ยินเสียงปืนรัวดังก็ตกใจมาก
ระหว่างที่ผู้ตายกำลังเติมน้ำมันนะครับ
มีคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ปิดไฟหน้ารถนะครับมาจอดท้ายกระบะ
และผู้ชายคนที่นั่งซ้อนท้ายก็ลงจากรถ
แล้วรัวยิงใส่นายนพเดชแปดนัด
เมียของผู้ตายลูกของผู้ตายอายุเก้าขวบ
ได้ยินเสียงปืนนั่งอยู่บนรถตกใจมากช็อกมาก
หลังก่อเหตุเสร็จแล้วคนก่อเหตุหลบหนีไปเลยทันทีครับ
เจ๊เจ้าของร้าน ชื่อบุญเตือนครับบอกว่าเขามาซื้อน้ำมัน
เติมน้ำมันรถแล้วเจ๊เองพอขายเสร็จก็หันไปทำธุระอย่างอื่นต่อ
ได้ยินเสียงรัวยิงดังติดกันเลยตกใจมาก
ลูกเมียของผู้ตายเองเขาก็ตกใจตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยฮะ

เจ๊เจ้าของร้านขายน้ำมันขายของชำก็บอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเป็นคนดีนะ ทุกคนก็รัก และทุกคนก็ตกใจและเสียใจมาก
บรรยากาศที่โรงพยาบาลเมื่อคืนนี้ตอนที่พาตัวคนที่โดนยิงมาถึงนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะยื้อชีวิตนะแต่สุดท้ายยื้อไม่ได้ครับ

เดินทางไปที่ทำงานของผู้ตายครับที่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี
ได้เจอเพื่อนร่วมงานผู้ตายชื่อว่านายชานรงค์ครับ
เล่าให้ฟังบอกว่านายนพเดชเนี่ย
เพิ่งจะได้รับการบรรจุทำงานร่วมกันได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวันเอง
คุณผู้ชมคุณขวัญครับเขาเพิ่งสอบติดสอบผ่าน
ทำงานบริการดูแลประชาชนได้ประมาณแค่เจ็ดวัน
ปฏิบัติหน้าที่หน้าสารากลาง
ขยันมากตั้งใจทำงานแล้วก็นิสัยดีด้วย
ภาพที่เห็นด้านซ้ายของจอครับ
นั่นคือตอนที่ ผู้ตายเนี่ยทำหน้าที่ช่วยเข็นรถเข็นให้กับ ประชาชน มีสัมมาคารวะรักพี่รักน้องแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนฝูง
พ่อแก่แม่เท่าเวลาเดินทางมาที่ศาลากลางนะครับ ค่ะ
หลังจากผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมีคำสั่งให้ดูแลผู้สูงอายุ
และผู้พิการที่มาติดต่อราชการเขาก็ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังครับ
นายนพเดชปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งขยันขันแข็ง
รับนี่คือรุ่นพี่ของผู้ตายนะด้านขวาบอกว่าตกใจมาก
และก่อนเกิดเรื่องมันมีคำพูดประโยคนึง
ไม่รู้ว่าคำพูดประโยคนั้นเนี่ยเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่าด้วย

รู้สึกก็แปลกใจนะแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรครับ

ก็คุยเล่นกันคุยเล่นกันปกติทั่วไปไม่คิดว่าจะเป็นเหตุการณ์อย่างนี้

โอ้โหใจหายพี่ใจหายจริงใจหายวาบเลย
รู้สึกแบบเสียใจนะเสียใจใจหาย
สงสารเพราะน้องก็เป็นคนดีคนนึงแหละสำหรับผม
พี่ชายเดี๋ยวผมจะไปเฉิดฉายก่อนนะ
ประโยคนั้นก็ไม่คิดว่าจะเป็นประโยคสุดท้ายที่ได้ยิน
แล้วสุดท้ายรุ่นน้องที่ทำงานมาด้วยกันเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์
ก็มาโดนยิงตายอย่างน่าอาณาจนะครับ
ตำรวจสืบสวนได้ข้อมูลบอกว่าผู้ตายเนี่ย
เพิ่งจะพ้นโทษจากคดีทำร้ายร่างกายออกมา
แล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่สอบบรรจุตำแหน่งอสได้เมื่อไม่กี่วันก่อน
แล้วเขาเตรียมจะไปแก้บนอีกครั้งที่วัดจุลามณีจังหวัดสมุทรสงคราม
เขาเลยต้องเตรียมเติมน้ำมันรถไงจะขับจากเมืองกาญมาสมุทรสงคราม
แต่มาเกิดเหตุการณ์คนร้ายดักซุ่มยิงซะก่อนครับ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าปมเหตุอาจจะเกิดจากความแค้นส่วนตัวหรือไม่อย่างไร
เนื่องจากว่าผู้ตายนั้นเคยก่อเหตุมีคดีทำร้ายร่างกายโดยใช้ปืนและบุกรุก
และต้องโทษมาก่อนหน้านั้นพอพ้นโทษออกมาอาจจะทำให้ฝั่งคู่กรณีนั้นไม่พอใจหรือเปล่า
ต้องการทวงคืนแก้แค้นหรือไม่
ทันทีที่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ